ซึ่งเป็นผู้ต้องหาถูกจับในคดียาเสพติด
แล้วก็ขอให้ตำรวจพาลูกน้อยของเธอ
เป็นลูกสาววัยเก้าขวบลูกชายวัยเจ็ดขวบ
แล้วก็มีการล่ำราลูก
ใช้เวลาล่ำราลูกเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
โพสต์เรื่องราวช่วงวันแม่ที่ผ่านมา
ผู้โพสต์ก็คือพันธ์ตำรวจตรีกริตชัย
อาชวสกุลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนะครับ
มีการประบุข้อความบอกว่าอย่างนี้ฮะ

ตำรวจได้จับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งในข้อหายาเสพติด
จากนั้นนำผู้หญิงคนนี้มาโรงพัก
แล้วเธอก็บอกตำรวจว่าเธอมีลูกสองคน
ลูกสองคนยังอายุไม่เยอะคือเก้าขวบกับเจ็ดขวบ
ลูกทั้งสองคงยังไม่รู้ว่าผู้เป็นแม่ถูกจับ
ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่น
เป็นห่วงลูกมากจึงขอให้ช่วยไปรับมาอยู่ด้วยสักคืนได้ไหม
เพราะสามีเธอก็ถูกจับเมื่อสัปดาห์ก่อน
เลยไม่มีใครอยู่กับลูกนะครับ
ดังนั้นเมื่อสารวัตรกริตชัยทราบเรื่อง
ตัดสินใจไปตามหาเด็กตามคำบอกเล่าของผู้ต้องหา

จากนั้นพาเด็กไปพบแม่
เมื่อแม่พบกับลูกทั้งสองก็มีการแบบล่ำรากันทั้งน้ำตานานนับชั่วโมงเลยนะครับ
ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยแม่บอกกับตำรวจบอกว่าช่วยนำแหวนทองคำที่มีติดตัวมาเพียงชิ้นเดียว
เป็นสมบัติชิ้นเดียวไปขายให้หน่อยแล้วนำเงินให้ลูกเป็นค่าขนม
จนมีการแชร์ต่อกันจำนวนมากเพราะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่แล้วก็สงสารเด็กนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครสอบถามสารวัตรกฤตชัย
แล้วก็สารวัตรก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังบอกว่าหลังจากออกเวร
ได้ตัดสินใจกับเพื่อนตำรวจอีกท่านหนึ่งว่าจะไปรับเด็กมาพบผู้ต้องหาหญิงคนนี้
เพราะคิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันแม่คือจับกลุ่มผู้หญิงวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
และวันที่สิบสองจะเป็นวันแม่แล้ว
ดังนั้นคืนวันที่สิบเอ็ดก็เลยกะว่าจะไปรับเด็กมาเจอคุณแม่
กลัวว่าพอถึงวันแม่เด็กจะรู้สึกแบบ
แม่ไปไหนนะครับไม่เจอแม่ไม่เจอวันแม่นะครับเป็นห่วงจิตใจของเด็กเหมือนกัน
เพราะหากไม่มีผู้ใหญ่ดูแลอาจจะเกิดอันตรายได้
เด็กคนโตเป็นผู้หญิงวัยเก้าขวบ
ส่วนเด็กคนเล็กเป็นผู้ชายวัยเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
เมื่อเดินทางไปถึงบ้านเอื้ออาทรการเคหะแห่งชาติ
ภายในซอยวัดกลางอ่างแก้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก็พบเด็กกำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับ
ก็เลยสอบถามหาเด็กทั้งสองคน
เมื่อพบก็รีบพาไปพบแม่
ก็เลยเห็นภาพสุดสะเทือนใจนี่แหละครับ
ฟังเสียงของท่านสารวัตรเล่าให้ฟังหน่อยครับ ก็พอดีถามบอกมีใครรู้จักน้องไหมทั้งสองคนนะนะ เด็กมันก็เฮกันตอบไปรู้จักแล้วก็อ้าวงั้นแต่ว่าจะตำรวจจะพาไปเที่ยวพาไปตามไปหน่อย เด็กก็วิ่งไปตามให้อาสาตามกันให้ก็รู้
จอ ตามได้มาสองคนผมก็ เด็กก็ตามกันเป็นพวนเลยว่าตำรวจเอาเพื่อนไปทำอะไร ก็ขึ้นไปห้องก็ให้เด็กขึ้นห้องให้น้องสองคนบอกให้เก็บเสื้อผ้า

เดี๋ยวจะไปหาแม่อาจจะนอนค้างที่แม่

ก็ขอสิบเวรให้เขาคุยกันแบบแม่ลูกอะเนอะ

ก็ให้เขาอยู่กันแบบเกือบชั่วโมงอะ
คนเราทำความผิดจะคิดว่าตัวเองรับแค่คนเดียวก็จบ
มันกระทบถึงลูกหลานแล้วก็ภาระคนข้างหลังอีกเยอะ
เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องอะไรอีกเยอะ
ถามว่าถึงตอนนั้นตัวเองอยู่ในเรือนจำในห้องขัง

แล้วแล้วใครเด็กใครจะมารับผิดชอบดูแลตรงนั้นนะครับ
ผมก็อยากให้ให้คนที่เจอปัญหานี้อยู่ได้คิดครับ
ก็อาจจะเป็นข้อคิดสะท้อนสังคมครับ
นี่ครับสารวัตรก็บอกเป็นข้อคิดสะท้อนสังคมนะครับ
เพราะว่าตัวพ่อของเด็กก็ถูกจับไปก่อนหน้านี้เอง
สัปดาห์ที่แล้วเองนี่ตัวแม่มาถูกจับอีกนะครับ
เด็กทั้งสองคนอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
โดยในวันพรุ่งนี้ตำรวจจะสอบถามไปยังโรงเรียนบ้านท่าทราย
โรงเรียนที่เด็กเรียนอยู่เกี่ยวกับข้อมูลของญาติเด็ก
เนื่องจากแม่และเด็กเพิ่งย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครได้เพียงหนึ่งเดือนนะครับ
จึงยังไม่มีญาติหรือคนรู้จักในพื้นที่ที่จะรับเด็กไปอุปการะดูแลนะครับ